อ้าวใครที่พบเห็นหรือใครที่หยิบกระเป๋าเงินไปช่วยเอามาคืนหน่อยนะคะ
เพราะมันเป็นของลูกสาวคุณต้อมรัชนีกร
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากงานละครจากผลงานทางหน้าจอทีวีนะคะ
แต่ว่าคราวนี้เธอออกมาขอความช่วยเหลือค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลย
นี่ค่ะ หญิงชายคู่นี้คุณผู้ชมดูพฤติกรรมเขาดีนะ
ก็เดินมาแล้วก็มีการนั่งเห็นไหมเหมือนนั่งทับกระเป๋าสตางค์ที่มันวางอยู่อะค่ะ
แล้วก็ทำทีเป็นมองซ้ายมองขวาสักพักนึงนะคะ
ผู้หญิงที่สวมเสื้อสีเหลืองเนี่ยจะเอื้อมือมาหยิบกระเป๋าที่ตัวเองนั่งทับนั่งบังเอาไว้
ส่งให้กับผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำเอาบังไปอีกคนนึงมองไม่เห็นแล้วค่ะ
เพราะกระเป๋าสตางค์ก็ใบนิดเดียวนะคะสองคนนั่งก็เต็มพื้นที่แล้ว
สักพักหนึ่งคุณผู้ชมผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ยนะคะ
เอื้อมมือมาหยิบกระเป๋าสตางค์เนี่ยมองแล้วมองแล้วนะหยิบป๊าบเห็นไหม
แล้วส่งให้ผู้ชายผู้ชายก็รับต่อมาแล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกที่ถือเอาไว้นั่นแหละค่ะ
นี่เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะส่วนกระเป๋าสตางค์ที่มันวางอยู่ตรงนั้นเนี่ย
นักแสดงที่เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้ว
แล้วก็เหมือนลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้ค่ะ
คือสิ่งสำคัญคือสงสารลูกมาก
เงินในกระเป๋าอยากได้เอาไปเถอะ

สิ่งสำคัญคือรูปคุณยายที่ไม่มีอีกแล้ว ขอรูปคุณยายคืนเถอะ
มันคือสิ่งของที่มีคุณค่าสำหรับจิตใจแล้วกระเป๋าอะ
น้องบอกว่าอยากได้คืนด้วยเพราะนั่นคือกระเป๋าสตางค์ที่น้องเก็บเงินซื้อเอง
เป็นใบแรกในชีวิต ที่น่าเจ็บใจก็คือน้องบอกว่า
ตอนที่น้องไปแจ้งความอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดินอะ
น้องยังเดินสวนกับชายหญิงคู่นี้เลยด้วยซ้ำแต่น้องไม่รู้ว่าสองคนนี้คือคนที่เอากระเป๋าสตางค์น้องไปค่ะ
พอแฟนคลับเห็นโพสต์ในไอจีของคุณต้อมนะก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะ
บางคนก็บอกว่าคนที่หยิบกระเป๋าไปดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นคนต่างชาติ
ไม่น่าใช่คนไทยแต่ก็ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามอะค่ะ
ประเทศไหนชาติไหนการเก็บของแล้วไม่คืนเจ้าของเนี่ย
ยังไงก็คือความผิดมันคือการลักทรัพย์นั่นแหละ
อนตำรวจช่วยดูหน่อยนะคะลองตรวจสอบให้ทีค่ะ